พอมีการเข้าไปเยี่ยมทั้ง สิบสาม คนทีมหมูป่า

เพราะว่าทั้งสิบสามคนก็ได้บอกอาการว่าเป็นยังไง

แล้วก็แน่นอนบอกเมนูอาหาร

สุขภาพดีครับ สวัสดีครับ ชื่อโน้ตครับ ตอนนี้สุขภาพดีครับ ก็ขอบคุณที่แบบ
ช่วยพวกผมอะครับ สวัสดีครับ น้องดอมครับ สุขภาพดีครับ อยากกินข้าวขาหมูครับ

ขอบคุณครับที่ เป็นห่วงครับ
สวัสดีครับ ชื่อบิวครับ

อยากขอบคุณทุกคนครับ
ที่เป็นห่วงครับ

ก็ขอบคุณที่มาช่วยแล้วก็
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ

อยากกินหมูกระทะครับ ก็
ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้

แล้วก็ขอบคุณที่ไปเข้าไปช่วยเหลือครับ

สวัสดีครับ ชื่อน้องดุลครับ
ภาพก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ อยากทานอะไรเป็นพิเศษ

นิกโน้ต มิกบิล

แล้วก็มาร์คครับ Hello, I'm Adul. Now I'm very.
So help me. Thank you so much. สวัสดีครับ ชื่อน้องไตตันครับ

ขอขอบคุณพี่ๆหน่วยซิลที่เข้ามาช่วย

แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้
จนถึงวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายพรชัยคำหลวงครับ

ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆน้องๆที่คอยเป็นกำลังใจ
แล้วก็คอยส่งแรงบันดาลใจให้พวกผม

สวัสดีครับ ชื่อสมพงษ์ใจวงศ์ครับ

ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
แล้วก็ขอบคุณคนทั่วโลกที่มาช่วยผมด้วยครับ

สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายมงคลเปี่ยมครับ

ก็ขอขอบคุณชาชาวไทยทุกคนที่ให้กำลังใจครับ
ผมก็จะแข็งแรงและสู้ต่อไปครับ

ที่เมนูที่อยากกินมากก็คือเป็นข้าวผัดหมูกรอบครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกกระทรวงที่คอยช่วยเหลือตลอดนะครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านนายก รัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็พี่ๆหน่วยซิลทุกคนนะครับ
ก็ต้องขอบคุณมากๆครับและพี่ๆหมอทุกคนด้วยครับ
เนี่ยเห็นแล้วเราก็ยิ้มตามนะคุณรัชพรนะ
คือเราไม่ได้รู้จักทั้งสิบสามคนมาก่อน
แต่พอเราดูแล้วรู้สึกเหมือนเป็นน้องเป็นนุ่ง

เพราะเราติดตามข่าวทั้ง สิบสาม คนมาตลอดนะคะ

มันดีใจมันตื้นตันแทนพ่อแม่เขานะ

เพื่อนบอกแปลดิแปลแปลเดี๋ยวนี้

เดี๋ยวรอดูนะคะไม่เกินพฤหัสบดีนี้นะคะ

จะได้เห็นเด็กไปซ้อมฟุตบอลกันอีกเนอะ

ครบหมดเลย เขาก็ว่ากันแบบง่ายไง

แล้วก็เป็นเพื่อนอยู่ข้างกัน

คือดีใจนะต้องบอกว่าดีใจจริงที่
ทั้งสิบสามคนกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย

คือยังไงคะทีมข่าวเรากลัวนึกภาพไม่ออกเหรอคะ

ให้เห็นภาพไงคือบางที กะเพราหน้าตาเป็นยังไง
หมูแดงหมูกรอบเป็นแบบไหนจริงแล้วคือเวลานี้สองทุ่มครึ่ง
คิดว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้หิวกันอีกรอบนึง
เพราะฉะนั้นเรามาไล่เรียงเมนูของน้องกันอีกสักทีดีไหมคะ
เมื่อกี้น้องเขาบอกไว้ว่าคนไหนอยากทานอะไรกันบ้าง
อะ ไปไล่ดูกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ชื่อโน้ตครับ ตอนนี้สุขภาพดีครับ ก็ขอบคุณที่แบบช่วยพวกผมอะครับ
ครับ ตอนนี้สุขภาพ สวัสดีครับ น้องดอมครับ อยากกินข้าวขาหมูครับ
สวัสดีครับ ชื่อเติ้ลครับ อยากกินผัดกะเพราหมูกรอบครับ
สวัสดีครับ ชื่อบิวครับ สบายดีครับ อยาก
น้องนิกครับร่างกายแข็งแรงดีครับ
ข้าวหมูกรอบกับข้าวหมูแดงครับ
สวัสดีครับ ชื่อไนท์ครับ แข็งแรงดี อยากกินหมูกระทะครับ
มิกครับ แข็งแรงครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ
แล้วก็ ดีครับ ชื่อน้องดุลครับ อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เค เอฟ ซี ครับ
วัสดีครับ ชื่อน้องไตตันครับ ร่างกายเริ่มปกติแล้วครับ อยากกินซูชิครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายพรชัยคำหลวงครับ ชื่อเล่นชื่อน้องตีครับ
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ

สวัสดีครับ ชื่อสมพงษ์ใจวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องพงษ์ครับ แข็งแรงดีแล้วครับ
อยากกินกะเพราไข่ดาวครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายมงคลเปี่ยมครับ ชื่อเล่นชื่อมาร์คครับ
อยากกินอะไรเป็นพิเศษครับ สเต็กครับ

สวัสดีครับอ่าชื่อเอกพลครับ จันทวงศ์ชื่อเล่นชื่อเอกครับผม
ที่เมนูที่อยากกินมากก็คือเป็นข้าวผัดหมูกรอบครับ
สวัสดีครับ น้องดอมครับ อยากกินข้าวขาหมูครับ น่าจะ

ใช่สงสัยน่าจะเคยกินด้วยกันไหมคะทั้งทีมอะไรแบบนี้
เวลาเราไม่ได้กินอะไรนานเนี่ยนึกถึงก็ต้องนึกถึงเมนูโปรดของเราอันดับแรกอะเนาะ
ว่าอยากกินอะไรเนี่ยพอได้กินแล้วจะกินอะไร

น้องโน้ตน้องบิวน้องมิกซ์เดี๋ยวรอฟังนะคะ
ดิฉันคิดว่าแปลว่ากินอะไรก็ได้แน่เลย

คือหิวมากแต่ถ้าทางคนที่หิวที่สุดอาจจะเป็นน้องไนท์นะคะ

ถ้าจำได้ตอนที่น้องเขียนจดหมายออกมาบอกครอบครัว
น้องก็เขียนบอกไว้ว่ากลับบ้านแล้วพาไปกินหมูกระทะหน่อย
ใช่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวได้กินค่ะ

กินแน่นอนดิฉันอยากไปหาน้องไตตันเลยอะ

ไตตันอายุน้อยสุดอยากกินซูชินะคะ